ศักดิ์นั้นที่จริงแล้วเป็นเรื่องของที่พม่านั้นมีมาอย่างดั้งเดิม
ชนเผ่ากลุ่มชาติภัณฑ์หลายชนเผ่าในพม่าก็มีลายศักดิ
แต่ว่าบางส่วนบางกลุ่มนั้นก็ถูกห้ามไปในช่วงของสมัย
ของการที่ปกครองด้วยรัฐบาลทหารนะครับ
และนอกจากนั้นแล้วการที่จะไปซักรูปของนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลทหาร
ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็อาจจะถูกจับติดคุกได้โดยง่าย
แต่ว่าตอนนี้มีสิทธิแล้วก็เสรีภาพแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนพม่าสามารถที่จะเลือกศักดิ์รูปอะไรก็ได้
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ นี่คือร้านบริการรอยสักในนครย่างกุ้ง นายลินตุนกำลังให้ยานายมิน ช่างสัก สักลายที่ก่อนหน้านี้ อาจจะทำให้เขาต้องเข้าคุกได้ นั่นก็คือรูปขององซานซูจี
ยานายมินบอกว่าการสักรูปซูจีเป็นที่นิยมมากในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา
เขาศักดิ์ให้ลูกค้าไปแล้ว สิบถึงสิบห้า คน
ยานายมินบอกว่ามีคนมาสักลายซูจีทั้งก่อน ระหว่างและหลังการเลือกตั้ง
ก่อนเลือกตั้งพวกเขาเชื่อว่าซูจีจะชนะแน่
พอหลังเลือกตั้งก็มีคนมาศักดิ์เพื่อฉลองชัยชนะ
ขณะที่นายลินตุลบอกว่าที่เขาเลือกสักรูปซูจี
เพราะเธอคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
นายลินตุลบอกว่านายพลองซานคือผู้นำของเสรีภาพ
และดอองซานซูจีนำประชาธิปไตยมาให้
ทั้งสองคนเป็นคนโปรดของเขา
เขาจึงอยากสักรูปทั้งสองคนไว้
การศักดิ์มีประวัติยาวนานในพม่า
และปัจจุบันก็มีการศักดิ์ในรูปแบบใหม่มากขึ้น
แต่สำหรับที่ร้านชาเลที่มันดาเลแห่งนี้
เป็นเพียงไม่กี่แห่งที่ยังรักษารูปแบบการศักดั้งเดิมไว้
การศักดั้งเดิมของพม่ามักศักดิ์ที่ขา
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทหาร เพื่อแสดงถึงพละกำลัง
และใช้เข็มที่ทำจากไผ่ในการสัก

ผู้ชายสมัยก่อนจะศักดิ์ที่หน้าขาเพื่อแสดงความแข็งแรง
มาตอนหลังมีการสักลงมนต์
ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความลึกลับและจิตวิญญาณ
หลังพม่าเปิดประเทศ การสักก็เปลี่ยนไป
มีการใช้อุปกรณ์สมัยใหม่
ทำให้การศักดั้งเดิมลดลง
ตอนนี้ลูกค้าของร้านชาเลส่วนมากเป็นชาวต่างชาติ
การศักดิ์ในพม่ามีความหลากหลาย
อย่างผู้หญิงชินจะศักดิ์ที่ใบหน้า
เพื่อแสดงให้เห็นว่ามาจากเผ่าไหน
เจนอูเวพักกินี่ผู้เชี่ยวชาญรอยสักของพม่า

ในการรวบรวมลายศักดิ์ของกลุ่มชาติภัณฑ์ในพม่า
และจัดนิทัศกาลในนครย่างกุ้ง

การศักดิ์บางอย่างเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
ในสมัยปกครองของทหาร
พักกินี่บอกว่ารัฐบาลทหารห้ามการศักดิ์
การศักดิ์หน้าถูกห้ามในทศวรรษที่
เขาเคยได้ยินว่ามีผู้หญิงซึ่งเป็นช่างศักดิ์ถูกจับเข้าคุก
เพราะไปศักดิ์หน้าให้เด็กหญิง สองถึงสาม คน
แม้แต่เมื่อ ห้า ปีก่อนถ้าไปสักรูปซูจี
ก็อาจถูกจับเข้าคุกได้
แต่ปัจจุบันมีเสรีภาพในการแสดงออกมากขึ้น
เขาไม่อาจบอกได้ว่ามันจะเหมือนชาติตะวันตก
แต่ก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้น มีเสรีมากขึ้น
ถึงจะมีเสรีภาพในการแสดงความเห็น
แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอคติ
พีพิวโซอายุ สามสิบห้า ปีมีรอยสัก ห้า แห่ง
รวมถึงรูปนกยูงกลางหลังและรูปการ์ตูนที่ขา
บอกว่าผู้หญิงที่ไปศักดิ์และช่างศักดิ์ผู้หญิงมีมากขึ้น
แต่ยังคงมีคนมองพวกเธอในแง่ลบ
พีพิวโซบอกว่าคนที่ไม่ชอบรอยสัก

เมื่อก่อน คน คิดว่า รอย สักมี ไว้สำหรับ โสเภณี
และสำหรับผู้ชายเป็นพวกนักเลงเท่านั้นที่จะศักดิ์
ถึงแม้จะยังคงมีคนที่มีอคติกับการศักดิ์
แต่ดูเหมือนพีพิวโซจะไม่สนใจ
และการเปิดประเทศสู่โลกภายนอก
ก็อาจจะทำให้อคตินี้ค่อยเลือนหายไปได้ในไม่ช้า